เรื่องของอาชีพเนี่ยก็ยังมีอีกเยอะให้ได้เล่ากันนะครับ
แต่อยากจะพาไปหาอะไรกินกันก่อน
โอ้โหบอกเลยว่าร้านนี้นะราคาไม่แพง

ไป ด่วนๆเลย ดี มากถ้าไม่ แพงคุณเลี้ยงด้วยละกัน

มาบอกให้เลี้ยงตอนช่วงสิ้นเดือนอีกแล้ว
เห็นว่าราคาไม่แพงคุณภาพครับจาน
เพราะฉะนั้นไปสัมผัสกันเลยดีกว่านะครับกับร้านนี้ที่จังหวัดสุราธานี

นี่เลยชื่อร้านบ้านลุงกับป้า

ใช่ครับที่ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีลงใต้กันไปร้านนี้
เขาบอกว่าเป็นร้านอาหารขวัญใจชาวตำบลมะขามเตี้ยเลยทีเดียว
ใครที่ชอบอาหารทะเลไปเถอะที่นี่ มีเมนูให้ได้เลือกสรรกันเยอะ โอ้โห

ใช่แล้วครับคุณชิสา ผัดกระเพรากั้ง กะเพราทะเล กุ้งหอยปูปลาปลาหมึกมาหมดแล้วครับ อุ้ย
แล้วก็สั่งอย่างอื่นก็ได้นะอย่างอื่นก็มีพวกพริกกงพริกแกงก็มีให้ได้ทานด้วย
แล้วก็มีมากมายไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยว คุณก็สั่งได้เหมือนกัน
คือเป็นร้านอาหารตามสั่งทั่วไปแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวไว้ให้บริการสำหรับก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบนี้

อย่างที่บอกกุ้งหอยปูปลากั้งด้วยมาแน่นมาเต็มจริงๆโอ้โหแล้วใครจะไม่ชอบล่ะครับ
รุ่นเล็กรุ่นใหญ่เขาก็ ไปกันหมด แล้วเห็นแบบนี้ ราคานะครับ เริ่มต้นแค่สามสิบ ชอบหมด ยังไงบ้าง
บาทจานนึงเริ่มต้นแค่สามสิบ สามสิบบาทก็ไปทานได้แล้วเหรอ?
แล้วแพงสุดเท่าไหร่คุณชนะ เฮ้ยคุณชนะบอกเลยนะครับว่าแพงสุดแค่ร้อยบาท บอกมาเลย
เฮ้ยทะเลล้นชานขนาดนั้นนะคะ กั้งอย่างเงี้ยนะคะปลาหมึกอย่างนี้นะคะ ใช่
บาทเต็มที่ในชามที่ใหญ่ที่สุดของเขาก็แค่ร้อยบาทเท่านั้นเอง
ไม่ขายแล้วลุงกับป้าบอก นี่คุณวงศกรแจ้งอักษรเจ้าของร้านบอกว่า
ทางร้านขายในราคาไม่แพงเพราะว่าอยากจะคงราคาที่ถูกเอาไว้
ให้ประชาชนทั่วไปเขาได้ทานกันเพราะว่า
อย่างว่าช่วงนี้เศรษฐกิจก็เป็นแบบนี้อะไรอะไรมันก็แพงกันหมด
เพราะฉะนั้นช่วยได้ก็อยากจะช่วยนะครับ
ได้กำลีกำไรนิดหน่อยไม่เป็นไร
ขอแค่สุขใจก็พอแล้วแล้วยิ่งในช่วงเสาร์อาทิตย์เฮ้ย
เขาบอกว่าขายดีมากเลยนะ
ขายได้วันหนึ่ง เจ็ดถึงแปดพัน บาท
ส่วนวันธรรมดาอยู่ที่สัก ห้าพัน บาท
ก็ถ้าลองตีคร่าวแล้วก็
เขาบอกเองนะครับผมไม่ได้ไปนั่งนับนั่งคำนวณนะ
เจ้าของร้านก็พูดเองบอกว่ารายได้เดือนนี้ประมาณสักเจ็ดหมื่นได้

แสดงว่าขายดิบขายดีถึงแม้ว่าจะขายในราคาถูกแบบนี้
ก็ยังอยู่ได้ สุดยอดเลย

ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
แวะกันไปได้นะครับกับร้านอาหารทะเลอร่อยแบบนี้
ร้านบ้านลุงกับป๊า

เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึงห้าโมงเย็น
หยุดทุกวันอังคาร
ถ้าไปไม่ถูกจริงโทรไปสิครับลองโทรไปสอบถามนะครับ

ก็มีเหมือนกันบ้านลุงกับป้า
ค่ะไปสุราชนะมีของกินอร่อยเยอะนะ
เห็นแล้วก็น้ำลายสออยากจะลุกไปเลยซะทีเดียวนะคะ
ตอนนี้ใครอยู่ใกล้ๆไปทานแล้ว ประทับใจยังไงก็ส่งไลน์มาพูดคุยกับเรา
เราก็ส่งกันมาพูดคุยกัน เยอะเหมือนกัน จ้ะ